เก่งทัชยะคุณสังเกตไหมที่ฟันของเขาเขี้ยวของเขาที่มันเคยต่อเนี่ย
มันงอกยาวกว่าเดิม เขี้ยวงอกได้ด้วยเหรอ?
นั่นน่ะสิถามไปถามมาเจ้าตัวบอกว่าไปต่อมา เสริมเฮงคุณ อ๋อ
คือแบบยิ่งยาวยิ่งงานเยอะใช่ส่วนเรื่องเสี่ยงโชคตามสไตล์ผู้ชายสายมูก็มีมาตลอดนะคะ
ไม่เชื่อแต่อย่าลบหลู่ลอตเตอรี่มีจิ้มถูกทุกงวดเด้อ

ถ้ามีคนแซวบอกว่าเก่งเขี้ยวลากดินนี่จริงไหมคะ

ยิ่งทำก็ยิ่งเฮงครับเปิดค่ายด้วยครับ
ก็มีทาเวสวรรณนะครับ
ซึ่งจริงแล้วเป็นเทพต่างที่เรานับถือก็มีเยอะแยะแหละ
เวลาเราตัดสินใจจะบูชาองค์ไหนเนี่ย
ที่สำคัญคือต้องบูชาให้ดีด้วย
ก็เป็นความเชื่อของเก่งก็แล้วกันนะอย่างนี้เขาเรียกว่าหล่อลากไปเลยค่ะ